ว่ากันว่าแมลงเนี่ยเป็นอาหารแห่งโลกอนาคต ถูกต้อง
ปัจจุบันมีมาทำให้เป็นการแปรรูปมากมายหลากหลาย
อย่างล่าสุดเขาบอกว่ามีนี่เลย
จิ้งหรีดจิ้งหรีดเอามาแปรรูปเป็นคุกกี้ครับ
คุกกี้จิ้งหรีด จริงๆมันเกิดขึ้นแล้วฮะ ที่นี่คือคุณนายฟาร์มจิ้งหรีด หา เออ
อยู่ที่บ้านเลขที่แปดสิบสามหมู่สิบตำบลบางระจันอำเภอค่ายบางระจันจังหวัดสิงห์บุรี
เป็นของคุณขำจันทร์คุณอ้วน ชวนญาติญาติมา มารวมกลุ่มกัน
เลี้ยงจิ้งรีดฮะโอ้ยเลี้ยงแบบนี้เลยนี่ไงจิ้งโกงจิ้งปีดสะดงสะดิ้ง
อะไรแบบนี้ไม่ได้ว่าใครนะเขาเรียกมันแบบนั้นอีกชื่อหนึ่ง
วิธีการเขาบอกว่าต้องมีกระดาษกาวนะนำกระดาษกาวที่มีความลื่นอะ
มาติดไว้ตรงขอบบ่อด้วย ไม่ให้จิ้งหรีดมันไต่มันปีนหนีไงพอมันไต่ ค่ะ
มันลื่นว้ายลื่นอีกแล้วไปไหนไม่ได้อะ อยู่ตรงนี้ ค่ะ ลื่นบึดลงมา
ประมาณนั้นนั่นแหละครับแล้วนอกจากนี้ยังมีแผงไข่
แล้วก็อุปกรณ์ให้น้ำจิ้งหลีดด้วยแล้วก็มีหัวอาหารสำเร็จรูปเอาไว้ด้วย
แล้วเขาบอกว่าจิ้งหรีดเมื่อโตเต็มวัยในระยะเวลา สี่สิบห้า วันสามารถจับขายได้แล้ว
จริงก็มีรายได้ทุกเดือน ขายได้ดีทุกเดือนขายกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย บาท ดีจัง
มีรายได้เดือนนึงนะ ต่ำก็หมื่นเยอะๆหน่อยก็สองหมื่น
เผลอสามสี่หมื่นน่าจะมีได้ ได้ด้วยซ้ำนอกจากนี้เขายังได้คิดค้นการแปรรูปจิ้งหรีด จ้ะ
โดยนำมาทำเป็นคุกกี้จิ้งหรีดอย่างที่ผมบอกไปมันมีโปรตีนและไฟเบอร์
เหมาะมากสำหรับคนรักสุขภาพไปลองทานกันดู อยากลองเลยอะ
อย่าไปคิดถึงเรื่องของตอนที่มันเป็นจิ้งหลีดตอนที่ทำออกมาแล้วน่ากินน่าทานเขาบอกว่าอร่อย
คือจิ้งหรีดมันก็จะมันๆไง กี้มันก็ต้องมีความแบบมันๆนะ ค่ะ ใช่ไหม ว่าอย่างนั้นนะ
เขาบอกว่าใช้ปงใช้แป้งใช้จิ้งหลีดใช้ผงโปรตีนผสมกับผงโกโก้
อบออกมาแล้วโอ้โหน่ากินน่าทานเดี๋ยวจะได้เห็นนะ
เวลาไปอบในเตาแล้วเนี่ย
แต่งหน้ามันซะหน่อย วางจิ้งหรีดลงไปสักตัวไหม อืม

ก็ได้นะแปลกเก๋ดีเห็นไหมเนี่ย

นี่ไง ตกแต่งด้วยจิ้งหรีด
ปกติเขาก็ทานกันอยู่แล้วถูกไหมจิ้งหลีดคั่วเกลือแบบนั้น

คือทั้งหมดทั้งมวลก็ทำด้วยความสะอาด
มันทานได้ นะครับ อัน นี้ทานได้จริง ได้

คุณผู้ชมไม่เชื่อผมคุณลองสั่งซื้อมาทานดู

ชื่อเฟซบุ๊คเขาคุณนายฟาร์มจิ้งหลีด

สั่งได้ทางออนไลน์เขาบอกว่าขายนะ

ไปลองสั่งกันดูแล้วบอกผมทีว่ารสชาติเป็นยังไง

แล้ว ก็น่าจะอร่อยด้วยน่าจะเป็นแบบ คุกกี้แบบคือเราไม่รู้หรอกว่า
เป็นข้างในเป็นจิ้งหลีดหรือเป็นอะไร ออกไหม ค่ะ

รวมเป็นคุกกี้มันก็จะมีความหวานมันแหละ

ลองดูแล้วกันสำหรับใครที่อยากลองอะไรที่แบบเออน่าสนใจไอเดียดีนะคะ